เอาคุณผู้ชมเรื่องนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าต้องงงว่าอะไรก่อนดี
เดี๋ยวอ่านตามโปรให้ฟังเลยหลวงพี่พาลูกสมุนสองคนไปเรียรายเงินผ้าป่าชาวบ้าน
ปรากฏเจอเจ้าถิ่นไม่ยอมให้เข้าบ้านโกยเถอะโยมรออะไรเอาลองไปดูคลิปกันค่ะ
เป็นหนังคงตั้งชื่อว่าพระจีวรปลิวนะคะ โอ้โหเจ้าถิ่นที่ว่าคือสี่ขานั่นเอง
ก็คือมีพระรูปนึงกับเด็กวัดสองคนเนี่ยถือถังกับขันคนละใบเข้ามาที่บ้านหลังนึงนะคะ
แต่เจอกับเจ้าของบ้านสี่ขาสี่ตัวค่ะพุ่งปรีเข้ามาแบบฟอร์มทีมกองทัพมาเลยนะ
พุ่งอะเด็กวัดเห็นก่อนแล้วเด็กวัดถอยก่อนแล้วเด็กวัดคนที่หนึ่งถอยคนที่สองถอย
พระยังหยั่งเชิงอยู่เห็นไหมตัวแรกมาก่อนตัวที่สองกับสามตีคู่กันมา
แล้วตัวสุดท้ายวิ่งฉีกมาจากด้านข้างพุ่งตรงไปเลยค่ะ ห้า ตัว โอ้โหนี่มาห้า แล้วนะนะ
พระเพลอเห็นท่าไม่ดีมันไม่หยุดอาตมาโกยดีกว่า ไปเลยนะคะ
วิ่งแบบตัวใครตัวมันจริงจริง มันไม่ได้ตามต่อแล้วใช่ไหมพวกนี้
ไม่ตามต่อค่ะเขาก็อยู่ที่หน้าบ้านแต่ว่าพระท่านน่าจะกลับวัดไปเลย
เขาเขียนท้ายมาบอกว่าใครขำระวังบาป ขำได้ไหม คุณบาปแล้วได้เนี่ยคุณขำเนี่ย

แต่ไปหกล้ม แล้วก็เจ็บ